เรื่องนี้หน่อยโอ้โหอ่านแล้วต้องบอกว่าตกใจค่ะ

คือมีเหตุการณ์นะคะที่มีแม่กับพ่อเลี้ยงค่ะ
ให้ลูกชายวัยหกขวบนอนในรถเก๋ง
ไม่ได้นอนแค่คืนเดียวนอนเป็นปี
แล้วสุดท้ายเด็กตายคารถในสภาพเลือดออกปากออกจมูก

ก็พูดคุยกันเจรจากันไม่รู้เรื่อง

ลูกตายเพราะศัยยศาสตร์
ก็น้องเขาก็นอนเสียชีวิตไปแล้ว

คนเสียทั่วไปอาจจะไม่มีก็ได้
เพราะผมเจอศพมาเยอะเหมือนกัน

แล้วยังไงอะคะ
ก็ไปชนะสูตรที่ที่โรงพยาบาลครับ
ใครให้ไปชันสูตรล่ะคะ

แม่ก็ส่วนแม่ครับนี่กฎหมายครับ
ส่วนหลักศาสนาเราก็จะอิงหลักศาสนาให้

ก็รู้ว่าที่หลานเป็นแล้วเขาป่วยอยู่แล้ว
แล้วทำไมเขามีเลือดออกมาไม่สงสัยอะครับ
นี่พี่มันเป็นเรื่องศัยศาสตร์แล้ว

แล้วหนูเป็นใคร
กับรองเนี่ยผมเป็นรองผู้การนะมาดูแลคดีนี้นะครับ
ทำไมมันเป็นศัยศาสตร์ยังไงเล่าให้ฟังดิอยากรู้รายละเอียด

เอางี้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเงียบก่อนแล้วก็ฟังไปเฉยฟังไปเฉยนะ

คนนี้คนแรกเลยนะคะที่ตำรวจไปคุย
คือแม่ของน้องที่เสียชีวิต
ก็คือหลักเท่าที่จับใจความได้คือ
แม่จะไม่ยอมให้เอาศพลูกไปชนะสูตร

ตำรวจบอกไม่ได้นี่มันดูแล้วมันเป็นลักษณะการเสียชีวิตผิดธรรมชาติ
เพราะมีเลือดไหลคุณแม่ไม่สงสัยหรอกว่าทำไมมีเลือดออกจากปากจากจมูกน้อง
แม่บอกก็น้องเขาเสียไปแล้วอะค่ะแล้วใครจะอนุญาตให้ไปชนะสูตรคือไม่ยอม
เสร็จรองผู้การก็คือพันธุ์ตำรวจเอกสมชายอยู่สวัสดิ
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดนะคะมาคุยเองเลยแต่คราวนี้คุยกับยายของเด็ก
ก็คือแม่ของแม่อีกทีนึงเนาะ ในรถคันนี้ค่ะ น้องเสียชีวิตในรถคันนี้นะ
ยายก็บอกว่าคือต้นสายปลายเหตุเนี่ยมันมาจากเรื่องของคุณสัยเรื่องศัยศาสตร์
ตำรวจก็ขมวดคิ้วเหมือนที่คุณภาคภูมิและคุณผู้ชมขมวดคิ้วอยู่ตอนนี้แหละค่ะว่า
คุณใส่อะไรแล้วมะไม่แปลกใจไม่สงสัยหรอกว่าทำไมมีเลือดออก
มันผิดปกติชาวบ้านที่เขามาดูเขามาฟังการพูดคุยสอบถาม
ชาวบ้านเขาก็อดไม่ได้เขาก็พูดขึ้นมาว่ามันไม่เกี่ยวหรอกเรื่องศัยศาสตร์
เกือบจะตีกันกับมะเหมือนกันเนี่ยค่ะ
คือตามหลักศาสนาทางอิสลามเนี่ยเขาก็จะฝังทันที

ทั้งกับแม่เด็กทั้งกับยายเด็ก

ต้องอธิบายหลักกฎหมายอยู่หลายรอบเหมือนกัน

ทะเบียนกตสองเจ็ดสี่แปดนครป
ถมนะคะ แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตราดนะ อืม
ศพเด็กเนี่ยญาติเอาออกจากรถไปไว้ในบ้านแล้วด้วย
ไม่ได้ตำรวจไม่ได้ไปเจอสภาพที่เกิดเหตุแบบ

อย่างที่บอกว่ามีเลือดออกปากออกจมูก
อยู่ห่างจากจุดจอดรถห้าสิบเมตร

ก็บอกว่าจะขออยู่กับลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย

ในการที่จะเอาไปชนะสูตรไปตรวจสอบอะไรทั้งสิ้น

เด็กถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตหรือเปล่า

น้องมักมีอาการบาดเจ็บตามร่างกาย
บ่อยครั้งครับและที่ประหลาดกว่านั้นก็คือลูกแท้ทำไมให้มานอนในรถทุกคืนเป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งปี
ทั้งที่บ้านก็อยู่ห่างจากจุดจอดรถนี้แค่ห้าสิบเมตร
ทำไมไม่ให้ลูกไปนอนในบ้านให้ลูกมานอนในรถยนต์ ก็ที่ทางที่บ้านก็ดูก็มีที่นอนพอนะ
ก็ดูกว้างอยู่นี่ค่ะชาวบ้านก็เลยติดใจสงสัยค่ะครับ
แต่ทีนี้ยายก็บอกว่าหลานป่วยมานานแล้วหลานโดนคุณสัยฟังคุณยายนะคะ
เขาอะโดนโดนกระทำมาจากทางอินเดียเพราะแฟนเก่าเขาเป็นคนอินเดีย
อ่า เขาได้เขาทำตรงนี้ เขาทำอะไรเขาทำอะไร

มะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ฟังอย่างได้ไหม
ปัจจุบันเนี่ยนะ จะมีของพวกนี้หรือเปล่าผมไม่รู้
แต่ถามว่าถ้ามีของพวกนี้จริง คนคงไม่เอาปืนมายิงกันแล้วครับ
คงใส่ของใส่กันแล้วตายไปหมดแล้วนะ
อันนี้เป็นความเชื่อก็ไม่ว่ากันนะ

คือพ่อเลี้ยงตอนนี้นี่ชาวบ้านเขาสงสัยกันเลยว่า

พ่อเลี้ยงบอกแบบนี้ค่ะลูกชายวัยหกขวบ
เพิ่งกลับมาอยู่ที่บ้านหลังนี้เมื่อสองปีก่อน
ไม่นานน้องก็บ่นว่าโอ๊ยเนี่ยปวดหลังปวดตัวนอนที่บ้านไม่ได้
นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมน้องถึงไปนอนในรถ

เมื่อคืนสามทุ่มเขาบอกเขากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้าน
ลูกบอกว่าง่วงนอนอยากจะไปนอนแล้วเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
เที่ยงคืนลูกตื่นมาบอกว่าอยากกินปู

กลับมาถึงบ้านตอนเช้าเข้าไปดูในรถ

ด้วยความตกใจเขาก็เลยอุ้มลูกมาไว้ในบ้าน
มันก็ไม่ถึงกับทุกคืนหรอกแต่ว่าผมอะไปนอน แล้วลูกอะคืออยากให้ผมมีเพื่อน แล้วไปนอนเป็นเพื่อน แล้วมันต้องเป็นเพื่อนแม่บ้าง
สงสารสงสารป๊าสงสารม้า ก็ผลัดสลับไป
แบบนี้ แต่คนน่ะเท่าที่เห็นก็คือว่า เออพ่อแม่รังเกียจหรือว่าทารุณลูกหรือเปล่าทำไมลูกเป็นแบบนี้ เออ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอายุแบบเวลา เขา หลับ จริงๆคือไม่ใช่

กระโดด บ่อยครั้ง
เลี้ยงยืนยันนะคะว่าเขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายลูกจริง
ก็บอกชาวบ้านที่สงสัยหาว่าเขาทำร้ายอะ
ตอนที่เด็กยังมีชีวิตอยู่ทำไมไม่ไปถามเด็กเองโดยตรงเลยล่ะ

มากล่าวหาตอนนี้มันไม่ใช่
ส่วนเรื่องการทำโทษเด็กด้วยการตีมันก็มีบ้างแหละ

ตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยเพิ่งตีไปได้แค่สองครั้งเองด้วยซ้ำ
ก็สอนให้ลูกเข้มแข็งไม่ให้ถูกใครรังแก่

ใช่ ค่ะน้องอยู่ ในรถทุกคืน ใช่ค่ะ ช่วง กลางคืน ทุกคืน ทำไมเขาต้องให้นอนในรถอะ
เขาบอกว่าเกี่ยวกับศัยศาสตร์ของเขาเนี่ยตามความเชื่อของเขา
แต่หนูไม่ได้เชื่อเขาหรอก น้องไม่ได้เป็นไอ้นี่หรอก

น้องมาอยู่ที่นี่น้องไม่ได้พิการเลย
น้องมาคือน้องเดินได้ปกติแขนขาแข็งแรงทุกอย่าง

คืออยู่ไปอยู่มาเริ่มเริ่มขาเป๋
ขาเป๋ก่อนค่ะเหมือนโดนตีขาเราก็ไม่รู้เขาตียังไง

คือชาวบ้านบอกแบบนี้ว่าให้น้องมานอนในรถทุกคืน
เพราะว่าน้องปากเบี้ยวอันนี้คือครอบครัวบอกชาวบ้านแบบนี้
แล้วบังคับน้องด้วยว่าห้ามออกจากรถหลังเก้าโมง
น้องจะนอนเบาะหลังส่วนที่พ่อเลี้ยงบอกว่ามานอนเป็นเพื่อนอะ
จะนอนเบาะนั่นลักษณะเอ็นเบาะเอา
แล้วก็ในรถมีพัดลมเป็นพัดลมต่อเองอะไรแบบนี้ด้วย
เอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่รู้จริงว่าน้องเสียชีวิตเพราะอะไร
แต่ครอบครัวยอมให้ตำรวจเอาร่างไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลแล้ว
เชื่อว่าเมื่อผลชนสูตรทางนิติวิทยาศาสตร์ออกมา
น่าจะเข้าใจแล้วก็รู้อะไรมากขึ้นว่า

แล้วมันจะเป็นตามที่ชาวบ้านเขาสงสัยหรือว่ากล่าวหากันหรือเปล่า